มีรายงานออกมาในเรื่องนี้ครับเชิญครับคุณภูริพัฒน์ครับ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมครับภารกิจในการลำเลียงน้องทั้งเก้าคนที่เหลือในถ้ำหลวงนั้น
เริ่มต้นขึ้นเมื่อสิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับขณะที่ระดับน้ำภายในถ้ำ
ล่าสุดผมไปตรวจสอบภายในนะครับพบว่าระดับน้ำนั้นลดลงอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลดีต่อการนำน้องทั้งหมดออกมาครับ แต่ณขณะนี้เราไปดูภาพสดสด
ณขณะนี้ด้านหลังของผมกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับจุดที่ผมยืนรายงานอยู่นี้
คือบริเวณด้านหน้าทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
จุดนี้อยู่บริเวณเนินเขาฝั่ง เพราะเราไม่สามารถข้ามฝั่งไปยังด้านถ้ำหลวงได้
จากพื้นที่ดังกล่าวนั้นถูกกั้นไว้เป็นพื้นที่ในการปฏิบัติภารกิจลำเลียงหมูป่าอีกเก้าชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำ
หลังเมื่อวานเจ้าหน้าที่สามารถลำเลียงออกมาได้แล้วสี่คนและนำไปส่งที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตลอดทั้งวันของวันนี้ด้านหน้าถ้ำหลวงนั้นมีเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปฏิบัติงาน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถพยาบาลจากโรงพยาบาลต่างรวมถึงรถของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ
โดยมีตำรวจตั้งจุดตรวจจุดสกัดบริเวณสามแยกทางเข้าตั้งแต่แยกผาหมีถ้ำหลวง
และอีกจุดคือบริเวณด้านหน้าทางเข้าถ้ำหลวงเลยซึ่งรถทุกคันนั้นจะถูกสอบถามเกี่ยวกับภารกิจในการเข้าไป
หากไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจะไม่สามารถเข้าไปด้านในได้โดยเด็ดขาด ขณะที่เมื่อสักครู่ผมสังเกตเห็นมีรถขนถังออกซิเจนเข้าไปด้านในถ้ำหลวงนะครับ
ซึ่งสอดคล้องกับผู้บัญชาการศูนย์ที่ออกมาแถลงเมื่อวานว่าการเข้าไปช่วยเหลือน้องทั้งสี่คนออกมานั้น
ถังออกซิเจนที่ตั้งไว้ตามจุดต่างต่างในระยะยี่สิบห้าเมตรหมดทุกถังทำให้ภารกิจของเช้าวันนี้
เน้นไปที่การวางถังออกซิเจนใหม่เข้าไปในถ้ำและแล้วเสร็จไปเมื่อช่วงเช้า
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเริ่มภารกิจนำหมูป่าออกมารอบใหม่เมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา
ซึ่งหากเป็นไปตามนั้นก็หมายความว่าช่วงเย็นสักประมาณห้าถึงหกโมงเย็นครับคุณผู้ชมครับ
เราอาจจะได้เห็นหมูป่าชุดใหม่ที่เจ้าหน้าที่จะช่วยเหลือนำออกมา นอกเหนือจากการช่วยเหลือแล้ว
ผมไปตรวจสอบระดับน้ำภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน มีข้อมูลล่าสุดเมื่อเวลาเก้านาฬิกานะครับ
บริเวณด้านหน้าโถงที่มีระดับน้ำสูงประมาณสิบแปดเซนติเมตรภายในเดินเข้าไปประมาณสามร้อยเมตร
ระดับน้ำอยู่ที่ยี่สิบเก้าจุดห้าเซนติเมตรซึ่งถือว่าขณะนี้
ระดับน้ำในถ้ำนั้นยังลดระดับลงอย่างต่อเนื่องเพราะผลจากการเบี่ยงน้ำบนถ้ำสามารถลดการเติมน้ำเข้าไปได้ในถ้ำได้เป็นอย่างดี
คุณผู้ชมครับโดยรอบถ้ำหลวงในวันนี้ตลอดพื้นที่ยังคงเป็นพื้นที่ห่วงห้ามที่ไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดการจราจรนั้นตั้งแต่แยกผามีถึงถ้ำหลวงไปจนถึงแยกกุ้งเต้นที่จะมุ่งหน้าไปบ้านจ้อง
ยังคงถูกจัดระเบียบในการจราจรรูปแบบวันเวย์เพียงอย่างเดียว ซึ่งผมมีโอกาสพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่
บอกนะครับว่าขณะนี้เริ่มมีผลกระทบแล้ว
จากเจ้าหน้าที่เข้มงวดมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
โดยเฉพาะชาวผาหมีที่จะเดินทางไปตลาดบ้านจ้องเพื่อซื้อข้าวของเครื่องใช้
อ้อมออกถนนใหญ่ซึ่งเพิ่มระยะทางเกือบสิบกิโลเมตร
แต่ส่วนใหญ่ก็ยินดีครับเพราะอยากให้เจ้าหน้าที่นั้นปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือทั้งเก้าคนออกมาได้อย่างสำเร็จครับ
คุณผู้ชมครับด้านล่างผมเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
มีตำรวจจราจรจากสพแม่สายมาประชาสัมพันธ์นะครับว่า
ไม่ให้สื่อมวลชนนั้นลงไปบนพื้นถนนที่จะกีดขวางรถกู้ชีพรถช่วยเหลือทางน้องๆหมูป่าที่กำลังจะออกมา
ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดณขณะนี้เราต้องติดตามการลำเลียงน้องทั้งหมดออกมานะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเย็นประมาณสี่นาฬิกาขออภัยครับสิบหกนาฬิกานะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
จะเดินทางมาติดตามความคืบหน้าในการช่วยเหลือน้องอีกด้วยครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ
ขอบคุณคุณภูริพัฒน์แล้วก็ทีมข่าวด้วยนะครับ
แน่นอนเรื่องของเส้นทางการจราจรเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเข้มงวดนะครับ
แล้วก็เส้นทางการจราจรบริเวณหน้าโรงพยาบาลเชียงราย